ส่วนข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมเบิร์ตขออภัย
เบิร์ตขออภัยและขออนุญาตเล่าในแบบนี้ก็แล้วกัน

แค้นแย่งแฟนยกพวกถล่ม
ดันผิดหลังยิงผิดตัว
เฮ้ยไอ้ใหม่

ไอ้ใหม่มึงออกมาเลยในบ้านสวนมาเลย

ไม่ใช่ได้ไงปั้งก็ให้ มามีปืนอย่าออกมามีปืน ทุกคนมีปืนหมดเลย อย่าน้อง จะถ่ายทำไม
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา กูบอกว่าเดี๋ยวมันต้องมา คุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมาดูว่า

เขาก็เลยตามมาบ้านบ้านอีกใหม่นึงครับคุณผู้ชม
คลิปนี้ครับนางธนวัลสนใจอายุห้าสิบห้าปี
คุณผู้ชมถ่ายไว้นะครับตอนที่แก๊งนี้กลุ่มนี้
อายุประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบอายุเยอะแล้ว
พกปืนมาเลยมาอารวาสอยู่หน้าบ้านนี่คืออำเภอเสนานะครับ
แล้วก็ชักปืนยิงใส่คนในบ้านเจ็บไป

คุณนพดลสนใจอายุหกสิบแล้ว ถูกยิงเข้าหัวดอม ถูกยิงเข้าหัว ครับโอ้โฮ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งสำเริงสมใจอายุหกสิบเท่ากัน
ถูกยิงเข้าฝ่ามืออันนี้น่าจะยกป้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับ
เอามาดูกล้องวงจรปิดช่วงแปดโมงเช้า
จับภาพกลุ่มคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านที่เกิดเหตุมา
มาแล้วสองคันสองคันคุณผู้ชม
เนี่ยฮะจากนั้นมาคุยกันมาคุยกันอะไรบางอย่าง
โดยมีผู้ก่อเหตุที่คนยิงปืนนะคนยิงเนี่ยเสื้อฟ้า
เสื้อฟ้านี่นี่คันหน้านี่แล้วมีผู้หญิงซ้อนท้าย
ส่วนอีกคันมีผู้ชายขี่แล้วอีกคนนึงซ้อนท้ายสวมเสื้อสีดำ
คุณผู้ชมนะคันหน้าบอลคันสองสไปร์
ตำรวจสพเสนาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
เจอหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่เพียบเลยนะครับ
แล้วก็ในบ้านหน้าบ้านก็เจอตัวบ้านมีรอยถูกยิงนะครับ
เจ้าของบ้านเล่าก่อนบอกว่าผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะครับ

ใหม่มึงออกมาเลยมาจีบแฟนกูเหรอนะครับ
คือคนในบ้านก็ออกไปเพราะว่าหลานบ้านนี้ชื่อใหม่คุณผู้ชม
นะครับหลานบ้านนี้ชื่อใหม่ไหนใหม่ไหนเอารูปมาดูที่ใช่ไหม
เขาก็เอารูปให้ดูแล้วเจ้าของบ้านก็ยืนยันว่าไม่ใช่ใหม่หลานฉัน
ไม่ใช่ใหม่หลานฉันนะครับบอกว่าเป็นคนละคนอีกฝ่ายไม่พอใจ
ไม่พอใจขี่รถออกไปก่อนเออคือคนในบ้านเห็นท่าไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวมันกลับมาแน่เมื่อกี้ในคลิปบอกเห็นไหม
เดี๋ยวมันกลับมาก็บอกแล้วเดี๋ยวมันกลับมากลับมาจริงเอาปืนมาด้วย
อีกฝ่ายกลับมาครับเพราะไม่เชื่อว่าเป็นคนละใหม่นะฮะ
นี่แหละครับก็พยายามชี้แจงแต่อีกฝ่ายไม่ฟังไม่รู้แหละ
ใหม่ใหม่แน่ใหม่ยิงโป้งก็ให้ครับ
เราอ่ะคือต้องการให้ตำรวจมาให้เร็วที่สุด
บ้านนี้ตกลงคนไหนคือคุณทิวาโพผิฮะอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้ละใหม่ นี่นี่นี่นี่ใหม่บ้านนี้ใหม่บ้าน ทางซ้าย
ผู้เสียหายเนี่ยนะครับคือกลับมาบ้านตกใจเอาทำไมคนในบ้านโดนยิงอะแล้วข้องใจเฮ้ยผู้นี้เป็นใครมาจากไหนวะมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ยต่อมานักข่าวนะครับไปเจอเอาละเอาละใหม่ต้นเรื่องนี่นี่นี่นี่นี่ ใหม่ต้นเรื่องณัฐพลธนวีขออภัยธน อันนี้ใหม่ต้นเรื่อง

หกอยู่หมู่บ้านเดียวกันอะแต่คนละซอยคุณผู้ชมคนละซอยมันมาผิดซอยคุณผู้ชมลองคิดดูยอมรับว่าผมนี่แหละครับพี่
ผมเป็นคู่กรณีของผู้ก่อเหตุเองเรื่องหญิงพี่เรื่องหญิงผมเนี่ยรู้จักหญิงคนนี้ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ
แล้วก็ถูกไอ้แฟนฝ่ายหญิงเนี่ยจะตามมายิงพี่แต่มันมันหลงพี่มันไปผิดซอยผมอยู่อีกซอยหนึ่งครับ เรื่องผู้หญิง เรื่องเรื่องเรื่องอันนี้คืออันนี้เราคือชื่อใหม่ที่เขามาถามหา เขามาตามอีผู้หญิงเขาตอนแรกคุยในผู้หญิงอะก็คุยกันแบบว่าเขาบอกเขาบอกไม่
มีแฟนคุยได้สองวันแล้วก็เขาก็มามาตาม
เข้าใจผิดไง ที่รู้ว่าคนคนนู้นเนี่ยคนที่ใหม่เหมือนกัน ครับ คนละใหม่ คุณผู้ชมมาดูใหม่ กับใหม่ ใหม่ซ้ายคือใครใหม่ซ้าย อ่า ครับ
คือใหม่ที่ไปผิดบ้าน ใหม่ขวาเนี่ยนะครับเสื้อเสื้อเสื้อมีฮู้ดเนี่ย คือใหม่ที่ไปไปจีบผู้หญิงในโซเชียลเออ นั่นแหละ นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วแก๊งนี้ทำไงตำรวจ เออ คือต้น เรื่อง ครับ ใหม่ซ้ายคือใหม่ซวยใหม่ ขวาคือใหม่รอด อ่า เออ
บชื่อหมดแล้วไอ้บอลใช่ไหมบอลบอลคนยิงสไปซ์สไปซ์แล้วตูนตูนแล้วกัดกัดแล้วบีบีนี่เป็นผู้หญิงเออออกหมาย

นี่แหละตำรวจตามไปจับเลยเดี๋ยวผมบอกให้ไอ้บอลอยู่ไหนนั่น

นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้

ดูข่าวจริงนี่ต้องตั้งสติเลยนะ